คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่สงขลากันด้วยเพราะว่าสงขลาเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเยอะมาก
ตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดตกหนักมากในหลายอำเภอมีการอบพยพกันแล้วนะคะ
รายงานมาทางโทรศัพท์นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าเชิญเลยครับ ตอนนี้ที่
จังหวัดสงขลานะคะมีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
จนถึงตอนนี้นะคะก็ยังตกลงมาอย่างหนักนะคะ
แล้วก็มีลมกระโชกแรงค่ะตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
แล้วก็จนถึงตอนนี้นะคะ ส่วนทะเลนะคะก็มีคลื่นสูงมากกว่าเมื่อคืนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจากการถามชาวบ้านคลื่นสูงประมาณสี่เมตรค่ะ
ก็ถือว่าสูงเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คลื่นสูงประมาณห้าเมตรเนี่ยนะคะ
ก็จะซัดเข้าบ้านเรือนของประชาชนทำให้บริเวณตรงที่ดิฉันยืนอยู่
บริเวณหมู่สามเนี่ยนะคะก็จะท่วมไปด้วยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเมื่อกี้ก็ออกมาเฝ้าระวังกันนะคะ
สังเกตการณ์ว่าคลื่นเนี่ยจะสูงมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ก็ถือว่ายังน่ากลัวค่ะ
เพราะว่าคลื่นสูงประมาณสี่เมตรแล้วเมื่อคืนนี้ประมาณ สองถึงสาม เมตรแค่นั้นเองค่ะ
ชาวบ้านบางส่วนก็ได้อพยพไปแล้วนะคะบางส่วนก็ยังรอดูสถานการณ์ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ของ จังหวัดสงขลาค่ะก็
กติแล้วน้ำจะท่วมทุกปี แต่ว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักสุดเพราะว่ามีลมกระโชกแรงค่ะ เอ่อทางสงขลาเองมีมาตรการในการป้องกันหรือว่าเตรียมรับมือหรือว่ามีศูนย์บัญชาการอะไรอย่างไรบ้างไหมคะ
ที่ระโนดนะคะ น่าจะได้รับผลกระทบหนักสุดเพราะว่ามีพื้นที่ติดกับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เบื้องต้นที่จะอำเภอระโนดเนี่ยมีศูนย์อพยพประมาณ สี่สิบสี่ ศูนย์ค่ะ แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือปิดการเรียนการสอนก่อน
แล้วก็รอดูสถานการณ์แล้วก็วันจันทร์จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับคุณวัชรีครับในการเข้าไปทำข่าวในพื้นที่ของคุณวัชรีเองของทีมข่าวเอง
นี่ประสบปัญหาเรื่องของการเดินทางบ้างหรือยังเพราะว่าแน่นอนก็มีเรื่องของลมเรื่องของฝนตก
นี่เราอยู่กันยังไงอะฮะคุณวัชรีครับ ก็คือมีปัญหาเรื่องการเดินทาง ค่อนข้างที่จะมากกว่าค่ะ
เพราะว่าฝนตกหนักเนี่ยยังสามารถใส่เสื้อกันฝนได้แต่ว่าถ้าลมกระโชกแรงเนี่ยค่ะ
อยู่ริมทะเลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยง เพราะว่าพอลมกระโชกแรงปุ๊บอะค่ะครับ
ลมที่ฝั่งก็ตีกลับลมที่ทะเลก็ตีเข้ามาค่ะมันก็จะทำให้ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ค่ะน่ากลัวแต่ว่าทีมข่าวเนี่ยก็จะทำงานด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็จะคอยถามข้อมูลชาวบ้านอยู่ตลอดค่ะว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้างค่ะ
เพื่อเป็นข้อมูลในการนำเสนอด้วยค่ะ ครับ
ว่าชาวบ้านเขาก็มีข้อมูลในการในการเอาตัวรอดอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
ว่าถ้าเกิดลมแบบนี้เขาต้องทำยังไงถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยต้อง
คือชาวบ้านบอกว่าบริเวณบริเวณตรงนี้ค่ะที่ริมทะเลเนี่ย
น้ำท่วมทุกปีเมื่อไหร่ที่คลื่นสูงห้าเมตร อืม
คือท่วมทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันไม่มีลมที่แรงขนาดนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้คือลมแรงมากแล้วก็แรงทั้งคืน
ค่ะ ค่ะ อื ชาวบ้านเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะคะรอ ดูลมอย่างเดียว
ครับ คุณวัชรีคะแล้วจากเหตุการณ์ที่ฝนตกหนักเนี่ย
ตอนนี้ในพื้นที่อำเภอระโนธมีน้ำท่วมขังมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็คือน่าจะเป็นส่วนของทะเลอย่างเดียวเลย
ขับรถดูบริเวณริมถนนนี่ยังไม่มีน้ำขังอะไรที่จะน่าเป็นห่วงนะคะ
ครับ ท้องฟ้า สภาพท้องฟ้าตอนนี้เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีอื่น ที่ที่อำเภอระโนดนะคะ
เป็นสีดำสีครึ้มครึ้มแล้วหรือยังฮะ ใช่ค่ะตอนนี้ครึ้มแล้วค่ะ
เริ่มดีกว่าช่วงเช้าประมาณสักเจ็ดโมงค่ะตอนเช้านี่คือไม่เห็นอะไรเลยเจ็ดโมงนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เริ่มที่จะเห็นอะไรบ้างแล้ว แต่ว่าฝนก็ยังตกหนักลมก็ยังแรงเหมือนเดิมเลยค่ะ อืม อืม ครับได้ค่ะ
ถ้าหากว่ามีสถานการณ์ความคืบหน้าอะไรเราจะติดต่อกลับไปสอบถามคุณวัชรีอีกทีนึงนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณคุณวัชรีมากนะคะ
ก็ย้ำกันในที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลานะคะฝนตกทั้งคืนตกหนักลมแรงทั้งคืนด้วย
ทะเลจากที่เมื่อวานรายงานว่าคลื่นเนี่ยสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร เช้าวันนี้เพิ่มเป็น สี่ เมตรแล้ว และถ้าขึ้นถึง ห้า เมตรเมื่อไหร่เข้าบ้านเรือน
ประชาชนแน่นอนนะคะ ชาวบ้านเองเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยค่ะชาวอำเภอระโนด เฝ้าระวังเรื่องของลมกระโชกแรงกันแล้วก็ดูระดับน้ำทะเลกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ครับ อืม
มีบางส่วนอพยพไปแล้วและบางส่วนยังรอดูสถานการณ์อยู่ค่ะ